อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะไปขโมยของเขานี่ไม่รู้นี่ไปแอบขโมยตัดสายไฟที่เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกหรือเปล่าที่ไฟมันมืดอะ

ผู้ชายคนนี้ไปแอบขโมยสายไฟค่ะชาวบ้านจับได้ตีเนียนวิ่งหนีแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่ชี้

จัดให้ซัดเต็มเลยค่ะ
เป็นไง หายใจอยู่ไม่ต้องลุกนี่พลเมืองดีกับพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ตามจับคนร้ายที่ไปก่อเหตุขโมยสายไฟในซอยกันตนา

ใช่คือคุณวีรยุทธ์เจ้าของร้านตัดผมและคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
โมงครึ่งเมื่อวานเนี่ยกำลังตัดผมให้ลูกค้าอยู่ในร้านเลยนะ
ได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันดังโครมอะ
ก็ตกใจพักหัวลูกค้าไว้ก่อนเดี๋ยวมาตัดต่อนะ

ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนคุยกับวินมอเตอร์ไซค์
ในมือผู้ชายคนนั้นนี่กำสายไฟฟ้าไว้เลยนะคะ

ตัดหน้ารถผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี
ทำให้เธอหักหลบเสียหลักไปชนกับรถเก๋งอะค่ะ
ชนซ้ำแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงนี่ล้มอยู่กลางถนนเลยนะคะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเธอได้รับบาดเจ็บอะ

ตัวเองก็ยังวิ่งหนีต่อไปเรื่อยไม่คิดชีวิต
แต่ขาคนร้ายก็ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบอยู่เหมือนกัน
ตัวเขาและพี่วินก็เลยพากันขี่รถตามจับนะคะ

ขี่ตามอยู่หนึ่งกิโลเมตรจับตัวได้

ส่วนสายไฟเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าไปแอบตัดที่ไหนมาบ้าง
เขายืนคุยอะไรกับพี่วินมอไซค์
หรือว่าพี่วินมอไซค์เนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าไปรับของมาไงเขาเลยถามอะไรอย่างเงี้ย
อยู่คนเดียวใช่ไหมพอคุยกันเสร็จมันก็วิ่งออกถนนเลย
ทีนี้รถมอไซค์ผู้หญิงที่ผู้บาดเจ็บก็มาชนพอดีเลย
คนร้ายโดนชนก่อนแล้ว รถมอไซค์เนี่ยก็เซไปหารถเก่งก็ชนรถเก่งอีกขโมยครับ
เออมันก็ลุกขึ้นมันก็วิ่งเลย ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นขโมยอะ
ช่วยกันตามมาก็ตามจับกันไปเรื่อย
มันก็วิ่งหนีไปเรื่อยถ้าจับแล้วก็หลุดก็วิ่งหนีไป
วิ่งได้ประมาณประมาณเกือบหนึ่งกิโลครับ ค่ะ
ประมาณกิโลนึงได้ ก็จับได้
ทีมข่าวโทรไปถามร้อยเวรเจ้าของคดีนะคะ
สพบังใหญ่ก็บอกว่าคนร้ายชื่อสมชายอายุสี่สิบปี

ตั้งใจจะเอาไปขายร้านรับซื้อของเก่า
แต่เพราะเอิ้นคนดูแลห้องเก็บของเห็นเข้าพอดี
เขาก็เลยวิ่งหนีมามือก็กำสายไฟมาด้วย
เจ้าตัวบอกเพิ่งทำครั้งแรกไม่เคยถูกดำเนินคดีอาญามาก่อนเลยครับ
คนเราต้องมีครั้งแรกเสมอเหรอคะเรื่องขโมยขโจรนี่
ต้องมีครั้งแรกก็ได้เนอะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าจะทำเป็น
ครั้งแรกอะเดี๋ยวขอคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง